เรื่องคนหัวร้อนนะครับมอเตอร์ไซค์ก็แซงขวาแท็กซี่ไปแท็กซี่เขาก็บีบแตร ไม่พอใจก็มีการขับรถแล้วก็ไปเฉี่ยวชนกันเล็กน้อย แท็กซี่เดินปรีเข้ามาเอามีดเนี่ยไปเคาะกระจกให้แท็กซี่ลงไปเคลียร์ ค่ะอืม ค่ะ
ก็มีเรื่องกันไปชกแท็กซี่จนล้มหัวฟาดฟุตบาทจนหัวแตกพยายามเอามีดแทงเขาแต่มาโชคดีว่ามันแทงไม่เข้า

เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของแท็กซี่นะครับบันทึกเหตุการณ์
เหตุการณ์มันเกิด สิบสี่ สิงหาคม สักประมาณ ห้าโมงเย็นครับแท็กซี่
คันนี้เขาก็ขับมาบนถนนพระรามสองนะฮะเรียบทางด่วนเนี่ย
นะฮะแล้วก็จังหวะที่เขาจะเลี้ยวเข้าไปยังเรียบทาง
ด่วนสแกงามซึ่งมอเตอร์ไซค์แซงมาที่ไหล่ขวางด้าน
ขวานะแท็กซี่ก็บีดแตร่เตือนหนึ่งครั้งแต่มอเตอร์ไซค์แบบ
แม่พยายามที่จะหาเรื่องนะครับนะฮะก็ขับปาดไปปาดมาแล้ว
ก็เอามีดขึ้นมาโชว์แล้วเหมือนจะเคาะกระจกอะไรแบบนี้
ขู่ให้จอดค่ะเพราะเขาพยายามขี่เบี่ยงมาทางหน้าด้านขวา
ดูสิฮะเนี่ยฮะคือแล้วเขาก็พยายามปาดหน้ากระชั้นชิดแท็กซี่
ก็เบรกไม่ทันก็ชนเข้าไปจนมอไซค์เขาล้มกริ้งกันไป
สุดท้ายวิ่งมาทุบกระจกรถเรียกลงมาคุยกันนะหลายคนก็บอก
แท็กซี่จะลงไปทำไมลงไปให้เขาหาเรื่องแบบนี้นะฮะแต่ว่าก็ลง
ไปนะฮะเนี่ยครับสุดท้ายนะโดนต่อยแล้วศีรษะแท็กซี่ไปฟาด
ฟุตบาทหัวแตกเลยครับ ยังไม่เท่านั้นนะคุณผู้ชมนะฮะ
แล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่แท็กซี่เนี่ยโดนคนขับรถมอเตอร์ไซค์เอา
จ้วงแทงจะแทงที่หน้าอกด้านขวาแต่ว่าอย่างที่เราได้โปรย
ไปคือที่หน้าอกขวาเขาเนี่ยมันมีแบงค์ยี่สิบอยู่ปึกหนึ่งแล้วมีด
มันก็เลยแทงไม่เข้าแต่เขาก็บาดเจ็บศีรษะแตกไปแล้ว
โดนกระแทกสลบไปแป๊บหนึ่งเลยนะฮะคลิปนี้ทางเพจอ่าเฮีย
ขับรถได้ออกมาโพสต์แล้วก็ตามตัวคนขับรถมอเตอร์ไซค์เป็น
ผู้ชายคนนี้ท้วมหน่อยนะผิวดำแดงสูงสักประมาณร้อยเจ็ดสิบนะฮะใช้
เขาทำร้ายแท็กซี่จนบาดเจ็บตอนนี้ไปแจ้งความที่ สอนอ
สมดำแล้วทีมข่าวก็เลยตรวจสอบไปยังพนักงานสอบสวนทราบว่า
จุดเกิดเหตุอยู่เรียบทางด่วนพระประแดงแยกตัดกับสแก่งาม๑๒
ครับตอนนี้ยังไม่รู้ตัวคนร้ายเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์นั้น
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็เขาก็สวมหมวกกันน็อกด้วยส่วนผู้
เสียหายโดนแทงที่ราวนมแต่ว่าตรงที่โดนแทงไม่เป็นอะไร
แต่ว่าก็บาดเจ็บที่ศีรษะเพราะว่าถูกต่อยแล้วก็ล้มลงไปกระแทก
ฟุตบาทจนบาดเจ็บนะครับ
แต่ว่าคลิปนี้ก็บันทึกพฤติกรรมของคนขับมอเตอร์ไซค์เอาไว้ได้อย่างชัดเจน
แต่ว่ายังตามตัวไม่ได้เพราะว่าไม่เห็นหน้าแล้วก็ไม่เห็นแผ่นป้ายทะเบียนนะฮะ